ปลูกผักในมือถือเป็นเกมหรือเปล่า?
ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้

แต่คู่นี้เขาใจดีมากเขาเป็นชาวสวน
เขาปลูกผักแล้วเขานำผักมาแจกฟรี
ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ
น่าชื่นชมมากคุณ
ไปกันที่บ้านกันตานหารหมู่หก
ตำบลตาเบาอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
ชาวบ้านชาวเกษตรกรที่นั่นนะ

ก็คือได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แต่ก็ยังยิ้มได้ภายใต้หน้ากาก
คือได้รับน้ำใจจากนายสุทนสำรานล้ำ
แล้วก็นางวันดีสำรานล้ำนะคะ
สองสามีภรรยาเนี่ยเป็นเกษตรกร
เขาถึงขั้นเปิดสวนของตัวเอง
เพื่อให้ชาวบ้านหรือว่าเกษตรกรในพื้นที่ที่เดือดร้อน
มารับผักสดไปกินฟรีเลย
เปิดสวนเลยอยากกินมาเอาไปเลย

ปลูกพืชผักสวนครัวแบบอินซีปลอดสารพิษปลอดสารเคมีมานานเป็นปีแล้ว

ใช่แล้วพืชผักสวนครัวส่วนใหญ่เขาจะนำไปขายในตลาดชุมชน
ก็คือตัวเขาจะมีรายได้ทุกวัน
แต่ช่วงวิกฤตการณ์แบบนี้ค่ะก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยรณรงค์
การสร้างจิตสำนึกในการสวมหน้ากากอนามัยป้องกันตัวเองในสังคมด้วย
ก็คือเขามีการแจกผลผลิตทางการเกษตรให้กับผู้คนในชุมชนแล้วก็ประชาชนทั่วไป

คุณสวมหน้ากากอนามัยก่อนแล้วเข้ามาเก็บ พืชผักสวนครัวที่สวนของเขาได้แบบฟรีทุกวัน
หน้ากากอนามัยล้างมือให้สะอาดแล้วเข้าไปในสวนเลย

สบายสะดวกสะอาดปลอดภัย

ไปเลยนะแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยกันในภาวะวิกฤตนะคะ